คุณผู้ชมฮะขับรถขับราต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวจะเป็นอุบัติเหตุแบบที่จะเห็นในคลิปนะฮะมีคนตายหนึ่งเป็นชายชาวต่างชาติส่วนคนรอดนะคุณเชื่อไหมว่ามีเด็กน้อยด้วยนะฮะไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเวลาเกิดอุบัติเหตุทุกอย่างมันเร็วมากเลยนะคุณอรัชพรเห็นไหมฮะ
รถขาวชะลอเหมือนจะเลี้ยวขวาเอารถสีเทามาชนท้าย
จากนั้นรถขาวกระเด็นกระดอนมาอยู่ฝั่งเลนสวนรถดำอัดเข้าให้อีก
จังหวะมัน คุณผู้ชมกี่วินาทีเองในการเกิดอุบัติเหตุนะฮะ

และเป็นวินาทีที่พรากชีวิตคนเราไปด้วย
นี่นะครับอย่างที่เห็นภาพจากวงจรปิดชัดเจนนะฮะ
โยต้าสีขาวขับมาชะลอรถเตรียมจะเลี้ยวขวาเข้าซอยฝั่งตรงข้าม
ซี อาร์ วี สีเทาขับตามหลังมาพุ่งชนท้ายเพราะเบรกไม่ทันนะครับ
รถเก๋งสีขาวหมุนข้ามเลนรถอีซูซูสีดำขับสวนมาพุ่งชนซ้ำนะฮะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับบนถนนทางหลวง
หมายเลข สองหนึ่งเจ็ด อำเภอวารินชำราบช่องเม็กบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบห้าถึง
เอารถสีดำก่อน รถสีดำที่เราวงกลมไว้ให้คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ามีผู้ชายเป็นคนขับ
สักพักผู้ชายคนขับรีบลงมาดูมาดูอะไร
คุณผู้ชมดูนะเขามาเปิดดูประตูฝั่งผู้โดยสารทั้งสองข้าง

ทั้งด้านหน้าด้านหน้ายังไม่เห็นอะไร
เดี๋ยวดูนะผู้ชายคนนี้ไปเปิดดูด้าน ฝั่งผู้โดยสารตรงเบาะหลัง
คุณดูนะเขาอุ้มใครออกมา ของอะไรกลิ้ง มาเต็มเลยอะ

คาดว่าตัวผู้เป็นพ่อน่าจะให้นั่งคาซีสเลยรอดชีวิต
ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าไม่มีคาซีสเนี่ย

มีหลุดออกมาจากรถได้เลยนะคะ
ส่วนเบาะหน้าฝั่งผู้โดยสารมีเด็กอีกคนคุณอันนี้เด็กโตหน่อย

นี่ฮะเด็กทั้งสองคนรอดชีวิตครับ

ส่วนรถคันสีเทาที่มาชนท้ายคันขาวผู้หญิงเป็นคนขับรอดชีวิต
แต่รถคันขาวนี้ถูกอัดอยู่ตรงนี้คุณ
คนขับเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยแต่คนนั่งโดยสารมาเป็นชาวต่างชาตินะครับ
เป็นชายชาวอังกฤษอายุประมาณหกสิบปี
ถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตคาที่นั่งเลยนะฮะ
โดยมีนายสาธิตคณาดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับนะครับ
คู่กรณีที่ชนท้ายก็มีนางสาวกนิษฐาอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้สูญเสียคนไปหนึ่งคน
คือชายชาวอังกฤษนะฮะอายุหกสิบนะครับ
ส่วนคนอื่นรอดเป็นคลิปที่เป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
แล้วก็เฝ้าระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ

เพื่อเตรียมหาข้อมูลในการกระทำความผิดต่อไปนะครับ

บางทีความประมาทแค่นิดเดียวเองค่ะครับ